เอาใจสายเดินป่ากันหน่อยค่ะ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ
เปิดรับนักท่องเที่ยวครั้งแรกของปีค่ะ
แต่ว่าจะเดินป่าขึ้นภูกระดึงอย่างไรให้ไม่ทำลายธรรมชาติ
เพื่อความยั่งยืนของการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมบนภูกระดึงนะคะ
คุณผู้ชมค่ะอุทยานแห่งชาติภูกระดึงค่ะ
เปิดการท่องเที่ยวแล้วก็เปิดให้พักแรมกันแล้วนะคะ
โดยมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าเที่ยวชมธรรมชาติกันได้
ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นมา
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีหน้าเลยนะคะ
แล้วก็มีกิจกรรมมากมายให้นักท่องเที่ยวเลือกสรรค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการส่องสัตว์ดูพืชพันธุ์ทางธรรมชาติต่างๆ
ขณะเดียวกันนะคะสายเดินป่าต้องรู้ค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อว่าใครที่ชอบแบ็คแพ็คเที่ยวเดินป่า

เราจะทำกิจกรรมเดินป่ายังไง

แล้วก็เพื่อความยั่งยืนของการท่องเที่ยว

ไม่ทำลายระบบนิเวศด้วยการทิ้งขยะ
ถัดมาค่ะไม่รบกวนหรือว่ารังแก่สัตว์ป่า
ต้องมีการตรวจสอบฤดูการในการเดินป่า

รวมไปถึงปฏิบัติตามกฎข้อบังคับอย่างเคร่งครัด
แล้วก็มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับผืนป่าด้วย
ตอนนี้อุทยานมีการรองรับทั้งร้านค้าร้านอาหารตลอด
ห้องน้ำห้องพักสุขาต่าง
จากเจ้าหน้าที่แล้วก็มีหน่วยปฐมพยาบาลด้วย
การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และความยั่งยืนของพื้นป่า

และที่สำคัญค่ะยังเป็นการเที่ยวแบบอนุรักษ์
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปในตัว
ต้องเที่ยวอย่างไม่รบกวนธรรมชาตินะคะ